หนึ่งท่านค่ะคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์นะคะเสียชีวิตลงเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยลง
แล้วก็ฮิ้วกระเป๋าคุณแสงสุรีรุ่งโรธ
สร้างความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับคนไทยมายาวนานมาก
อย่างที่บอกไปค่ะเพลงดังก็จะมีรักสาวเสื้อลายฮิ้วกระเป๋า
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะคุณแสงสุรีเนี่ยท่านไม่สบาย
ภรรยานำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแรกก็คือปรินส์สุวรรณภูมิ
ซึ่งจากการตรวจครั้งแรกไม่พบว่าติดโควิดนะคะ
ถัดมาก็คือยี่สิบเก้าสิงหาคมค่ะ
คุณแสงสุรีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตัวตามสิทธิ
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตอนนั้นกลับมีอาการสุดลงอย่างแบบน่าใจหายเลยนะคะ
จนคุณภรรยาต้องโทรเรียกให้คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มาดูใจ
ถึงขั้นต้องดูใจนะคะเพราะว่าหมอแจ้งว่า
เกินสิบเอ็ดโมงของวันนั้นเนี่ยคนไข้ ไม่น่าจะมีสัญญาณชีพแล้วนะคะ
แต่พอคุณเอกพันธ์ไปถึงกลับเกิดปฏิหารขึ้น
เพราะคุณหมอให้ยากระตุ้นหัวใจจนกระทั่งคุณแสงสุรีเริ่มรู้สึกตัว
นี่ค่ะนี่คือวันนั้นนะคะที่คุณเอกพันธ์ไปหานะคะ
ต่อมาในวันที่ สามสิบ สิงหาคมค่ะคุณแสงสุรีเนี่ยท่านตรวจพบว่า
เป็นโรคโควิดแล้วโควิดลงปอดแล้วด้วยนะคะ
ระหว่างนั้นก็มีข่าวลือจากเพจดังต่างบอกว่าคุณแสงสุรีเสียชีวิต
แต่คุณแอนภรรยาของคุณแสงสุรีออกมาโต้บอกว่าไม่จริงนะคะ
เพราะว่าตลอดสิบวันที่ผ่านมาคุณแสงสุรีอาการดีขึ้นในทุกวัน
จนกระทั่งสามารถเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้
สามารถรับประทานอาหารได้ไข้เองก็ลดลงด้วย
แต่แล้วท้ายที่สุดค่ะ
เมื่อวานนี้สักประมาณเที่ยงคุณแสงสุรีก็จากไปอย่างสงบ
ขณะที่คุณไทยเอกพันธ์บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็วันนี้เก้าโมงเช้านะคะ
ตนแล้วก็คุณบินบรรลือฤทธิ์จะไปรับศพคุณแสงสุรี
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีชาปนกิจแบบเรียบง่าย
ที่วัดบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ

หลังจากนั้นก็จะนำกระดูกไปทำพิธีสวดหนึ่งคืน
ที่วัดยางย่านพลานนกแถวฝั่งทนนะคะ
แล้วก็จะมีการเก็บกระดูกไว้ที่วัดยาง
ตามคำสั่งเสียของคุณแสงสุรีค่ะ
สำหรับประวัติของคุณแสงสุรีรุ่งโรธนะคะ
เดิมชื่อว่าเฉลียวไก่อ่ำ
เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช
บ้านเกิดคือที่จังหวัดนครราชศรีมา
เข้าสู่เวทีการประกวดตั้งแต่

อายุสิบห้าปีก็เข้าสู่ชีวิตที่กรุงเทพ
เป็นพนักงานล้างจานกระทั่งเข้าประกวดร้องเพลง
จนได้พบกับครูสำริทรุ่งโรธ
ที่ปั้นจนกระทั่งคุณแสงสุรีรุ่งโรธเนี่ย
แจ้งเกิดได้สำเร็จในเพลงชื่อว่าแห่ขันหมาก
คุณอาแสงสุรีนี่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ
คุณแสงสุรีรุ่งโรธยังได้รับโล่พระราชทาน
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
กึ่งสัตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประเภท
ขับร้องลูกทุ่งดีเด่นจากเพลงฮิ้วกระเป๋านั่นเองค่ะ